จะบอกว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
เป็นจังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับสอง
รองจากสุราชธานี

แต่ว่าฝนตกหนักต่อเนื่อง
หนักจริงน้ำป่าไหลหลาก
ตอนนี้ท่วมไปแล้วสิบห้าอำเภอ

แรงไม่แรงดูภาพสิครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือน้ำบนเทือกเขาหลวงนะครับ
หลังจากฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง

มันไหลหลากลงมาไหลเชี่ยวกรากมาด้านล่างครับ
กระแสน้ำเนี่ยมีสีขุ่นแดงบริเวณน้ำตกหนานหินท่าหา
และน้ำตกวังไม้ปักนะฮะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของหมู่บ้านคีรีวงนะครับ
เขาบอกอากาศดีติดอันดับโลกนั่นแหละครับ
ที่ตะบนกำโลนอำเภอลานสกานะครับ
ซึ่งน้ำตกหนานหินท่าหาและน้ำตกวังไม้ปักเนี่ย
ถือเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของคลองคีรีวง

ด้านคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติเขาหลวงนะครับ
ฝากเตือนเลยประชาชนในพื้นที่รับน้ำด้านล่าง
โดยเฉพาะขีดเส้นใต้เลย
เขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชท่วมทุกปีนะครับ
ให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำป่าอย่างใกล้ชิด

โดยเฉพาะประชาชนที่มีบ้านอาศัยอยู่ริมคลองท่าดี
ครับขณะที่ชาวบ้านที่อำเภอทุ่งสงศ์นะครับ
เร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงหนีน้ำท่วม
หลังจากเกิดพายุฝนกระหน่ำอย่างหนัก
ท้นตะหลิ่งครับเข้าท่วมถนนเขตเทศบาลเป็นวงกว้าง
ขณะที่ฝนยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดนายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสงศ์นะครับ
ออกประกาศเตือนประชาชนที่มีบ้านอยู่ริมคลอง
หรือว่าที่ราบรุ่มต่ำให้เร่งขนย้ายสิ่งของ
เครื่องใช้ในบ้านขึ้นที่สูงเพราะอาจเกิดน้ำท่วม
ฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้เวลาเตือนแบบนี้
รีบทำทันทีนะครับน้ำมาเร็วเคยฟังคำให้สัมภาษณ์
คนที่เขาถูกน้ำป่าไหลหลากเนี่ยเอาไม่ทันจริงนะฮะ
ในช่วงค่ำที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับนายไกรสอน
วิสิตวงศ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
เปิดเผยว่าจากกรณีที่ฝนตกหนักกระหน่ำลงมาเนี่ยนะ
มารวมกับปริมาณน้ำที่สะสมไว้ก่อนหน้านี้
ส่งผลให้ตอนนี้ สิบห้า อำเภอของจังหวัดนะครับจาก ยี่สิบสาม อำเภอ
ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายเป็นพื้นที่ประสบอุทธกภัยแล้ว
ปภครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยตรวจสอบข้อมูลล่าสุด
ขณะนี้พบว่าน้ำท่วมไป สามร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่บ้านจาก เจ็ดสิบแปด ตำบล
ในพื้นที่ สิบห้า อำเภอและได้สั่งให้ปิดสถานศึกษา
ที่อยู่ในอำเภอเมืองไปแล้วเก้าแห่งส่วนโรงเรียนต่างต่างอำเภอ
ที่จะปิดการเรียนการสอนในวันนี้เพิ่มเติมก็คือ
โรงเรียนชะอวดอำเภอชะอวดโรงเรียนราชบำรุง
ในอำเภอลานสกา โรงเรียนสะแก้วรัตนวิทย์ในอำเภอท่าสารา
คุณพ่อคุณแม่ได้ยินแบบนี้แล้วโรงเรียนปิดนะครับ
ปิดไปถึงเมื่อไหร่ล่ะปิดไปจนกว่าสถานการณ์อุทกภัย